เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของวิถีชุมชน
ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เรียกว่ามีวิถีชีวิตที่น่าสนใจ
แล้วก็มีสะพานไม้ที่ทอดยาวไปให้เราได้ไปชมความสวยงามกันด้วย
ที่นี่เขาได้เนรมิตสะพานไม้ไผ่ค่ะนี่เลย
ทอดยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรขนานไปกับลำน้ำน่านนะคะ
ซึ่งสะพานไม้ไผ่นี้ก็เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านสร้างขึ้นมาล่ะค่ะ
เพราะเขาต้องการที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวบ้าน
เขามีการปลูกผักทำสวนครัวอยู่ริมน้ำเห็นไหมคะ
บรรยากาศนี่มันเป็นธรรมชาติมากแล้วก็ได้ชมวิวแม่น้ำน่านสวยตลอดทั้งปี
และในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์รวมถึงช่วงงานประเพณีสำคัญต่าง
ก็จะมีการจำหน่ายอาหารพื้นถิ่นของชาวบ้าน
ถ้าไปที่ตำบลวังแดงจังหวัดอุตรดิตถ์นี่นะคะ จะต้องไปกินข้าวหลามนี่เลย
ถ้าใครไม่ได้ไปกินข้าวหลามบอกเลยว่ามาไม่ถึงบ้านใหม่โพเย็นตำบลวังแดงแน่นอน ครับ
แต่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือนี่ค่ะ อะไร
แช่เท้าด้วยเกลือสมุนไพร
บางที่อาจจะเป็นแช่สปาอย่างอื่น ปลามาตอดก็ว่ากันไป ค่ะ
แต่ที่นี่ต้องเป็นแช่ด้วยเกลือสมุนไพรนะคะ
ซึ่งก็มีมะกรูดอุดมไปด้วยน้ำมันหอมระเหย
ไคร้ก็จะช่วยบรรเทาอาการชาที่ปลายนิ้ว

เพราะว่าเกลือสมุนไพรดี

หลังจากแช่เสร็จก็ไปต้มกินได้เลย ไม่ใช่ต้มยำ

เออเห็นมีมะกรูดมะนาว

ไม่ใช่อย่างนั้นนะอันนี้เอาเรามาแช่เท้าเพื่อความผ่อนคลาย
เรียกได้ว่ากิจกรรมนี้ถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวล้า
ต่อหลายคนมาใช้บริการกันอย่างคึกคัก
แล้วมาดูบรรยากาศเนี่ยโพลเพลหน่อยพบค่ำหน่อย
จุดทงจุดเทียนตามเส้นทางโอ้ยสวยงาม
บรรยากาศร่มรื่นเป็นการท่องเที่ยว
แบบวิถีชีวิต ของชาวบ้านนั่นเองนะคะครับ

ไปลองแช่เท้าดูน่าจะสบายดีนะ